ดูภาพจากกล้องหน้ารถกระบะคันนี้นะฮะซึ่งคนที่ขับเนี่ยคือคนที่ชนบิ๊กไบท์
ใช่ค่ะ หลายคนดูคลิปยังบอกว่าโอ้โหช่วงนั้นแซงไปได้ยังไง
จะแซงไปทำไม คือมันดูแล้วมันมีมุมที่แบบไม่น่าจะแซงอะ

โอ้โห เป็นเลนสวนแบบนี้ค่ะซึ่งก็เห็นอยู่แล้วว่ามีบิ๊กไบ
เขาขี่ผ่านไปหลายคันแล้วนะคะแล้วเขาก็มากันเป็นกลุ่มอะ
คันที่ถูกชนเนี่ยเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะใช่ค่ะ
ทั้งคนขี่กับคนนั่งนะฮะโดนคันเดียวนะครับ
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตเลย กล้องเนี่ยพอชนแล้วเนี่ย
รถก็จะเข้าซ้ายนะฮะรถคันนี้เขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
นะก็ถูกตำรวจควบคุมตัวได้ดำเนินคดีกันไป
คนขี่จักรยานยนต์ทั้งสองคันทั้งคันนี้นะฮะ
มากันสองคนเนี่ยเสียชีวิตทั้งคู่เหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา สิบนาฬิกาสิบสองนาทีนะฮะ
รถกระบะก็พุ่งชนบิ๊กไบท์ถนนสวนกันนะฮะสองเลนแค่นี้นะครับ
ผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์แล้วก็นั่งซ้อนกันมา
ก็บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่นะครับแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ
คือที่เกิดเหตุเนี่ยกู้ภัยที่ไปถึงบอกว่าก็ไม่รู้สึกตัวแล้ว
ไม่มีชีพจรและพยายามที่จะช่วยกันปั๊มหัวใจแต่ก็ ช่วยไม่ทันนะฮะ
สองคนที่เสียชีวิตนะครับมีนายปวริศพรมดำอายุยี่สิบเจ็ดปี
อีกคนนึงคือนายทัชพงศ์บัวพาอายุสามสิบสองปี
ซึ่งทัชพงศ์บัวพาอายุสามสิบสองปีเนี่ยชื่อเล่นชื่อหนุ่ม
นำวงฟิล ใช่ค่ะวงฟิลเขามีผู้ร่วมวงมีสมาชิกทั้งหมดสี่คน
เพลงดังของเขาก็คือเพลงความเหงา

เดี๋ยวจะมีเรื่องราวที่คุณแม่ หรือว่าภรรยาของหนุ่มทัชพงศ์
นักร้องนำวงฟิลหนึ่งในสองผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เขาเล่าให้ฟัง ค่ะ
ท่านดูหน่อยนะฮะวงฟิลนะฮะวงฟิลที่ ผู้เสียชีวิตเป็นนักร้องนำเนี่ยนะฮะ
เขาเพิ่งมีเพลงมานะครับเป็นเพลงที่ทางยูทูปนี่ก็มีอยู่
ใช่ค่ะเป็นเพลงแรกก็คือเพลงความเหงาอย่างที่บอกไป
มีไหมฮะเรามีเพลงของวงฟิลไหม แต่ทำไมใจยังคิดถึงเธออยู่ทุกวัน ช่วง
เวลาดีๆเรานั้นมันเกิดอะไร
กับใจฉันแม้รู้ว่าย้อนคืนวันกลับมาไม่ได้
เจ็บเพราะความรักแม้ว่าเจ็บเพียงครั้งเดียว
แต่ที่ต้องทนต่อไปแท้จริงก็คือความเหงา
อยู่กับความเหงา มันทร
มานยิ่งคิดถึงหน้าเธอ อาการที่สั่นที่ฉันนั่งมา
ฮะก็นักร้องนำก็คือหนุ่มทัชพงศ์ที่เสียชีวิต

ก่อนน่าจะเกิดเหตุการณ์นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ
หนุ่มทัชพงศ์เนี่ยยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะได้โพสต์ภาพทีมบิ๊กไบท์ของเขา
ที่เขาไปกันเป็นทริป ไปกันหลายคัน
แล้วก็โพสต์ภาพ ที่ ได้คุยกับแม่
โดยแม่เนี่ยได้เข้ามาคอมเมนต์ในภาพที่ลูกชายเนี่ยโพสต์
แล้วก็เหมือนกับเตือนลูกชายว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีนะ

แล้วหนุ่มทัชพงศ์ก็บอกแม่ว่าครับแม่
ค่ะอ่าวันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่
เดี๋ยวคุณแม่จะเล่าให้ฟังว่าเออทำไมถึงเป็นห่วงลูก
ตอนที่ลูกออกทริปไปกับบิ๊กไบท์กับ
เขาไปกับที่ทำงานนะเขาไม่ได้ไปเที่ยวไปกับเพื่อนอะไร

แล้วก็มีข้อความแล้วก็ภาพที่หนุ่มทัชพงศ์ได้โพสต์ถึงภรรยา

ใช้คำว่าน่านไงคิดถึงเมียจ๋ากว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยครับ
แล้วภรรยาสาวก็บอกว่ารักเธอเนี่ยนะฮะ
มี ภาพสุดท้ายเลยล่ะถ้าเป็นภาพสุดท้ายเลยเนี่ย
วันเกิดเหตุคือสิบโมงสิบสองนาทีศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะฮะ
ตอนเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันศุกร์ที่ยี่สิบสองนะฮะ
หนุ่มทัชพงศ์ได้โพสต์ภาพพระธาตุแช่แห้งที่จังหวัดน่าน

แล้วก็โพสต์ข้อความไว้ว่าเนี่ยฮะสาธุ
เนี่ยครับก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นถูกกระบะ
ขับแซง รถคันหน้ามาแล้วก็พุ่งชนตอนที่พุ่งตอนที่ขับสวนกันนะครับ
ใต้ภาพนี้ก็เลยมีเพื่อนมีแฟนเพลงก็ไปแสดงความเสียใจกันเยอะมากเลยนะคะ
ก็ได้โพสต์แสดงความเสียใจต่อการจากไปของ สามีนะครับ
โดยบอกว่าขอให้หลับให้สบายนะจะอยู่ในใจกันตลอดไป
ไม่มีวันไหนที่ไม่รักเธอนะครับ แล้วก็โพสต์ข้อความทุกวันนะฮะ ค่ะ
สองวันแล้วกับข่าวร้ายที่สุดในชีวิต สองวันแล้วที่ไม่ได้หลับเลยสักนาที
รักสงสารคิดถึงสุดหัวใจ ก็เพื่อนนะฮะ
หรือว่าคนที่เห็นข่าวได้ข่าวก็มาให้กำลังใจกันเยอะนะครับ
ซึ่งเธอก็ได้ตอบขอบคุณทุกคนแต่ก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องยากที่จะทำใจได้
ค่ะ คุณหนุ่มทัชพงศ์มีลูกสาวหนึ่งคนนะคะ นะฮะ ครับ
แต่เป็นลูกสาวที่เกิดกับภรรยาคนเก่า
แต่กับภรรยาคนปัจจุบันก็ไม่ได้มีลูกด้วยกัน ครับ
คุณแม่ของคุณหนุ่มทัชพงศ์เนี่ยค่ะก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราด้วยนะคะ
คุณแม่บอกว่ามีลางบอกเหตุเพราะว่าลูกชายเนี่ยเหมือนกับมาบอกคุณแม่ว่า
พ่อมาเข้าฝันคือคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วครับ
แล้วพ่อมาบอกว่าอยากจะพาแม่ไปอยู่ด้วยอืม
แต่ในฝันเนี่ยคุณหนุ่มบอกพ่อไปว่าอย่าเอาแม่ไปเลย
พ่อก็เลยบอกว่างั้นเอานุ่มไปอยู่ด้วยแทนได้ไหม
อันนี้ที่หนุ่มมาเล่าให้แม่ฟัง ใช่ค่ะแล้วแม่บอกว่าตอนที่คุณหนุ่มเนี่ย
ลูกชายเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกแล้วว่าโอ้โหมันลางไม่ดีเลยอะ
หนุ่มไม่ต้องไปไหมลูกไม่ต้องไปทริปนี้ไหมอืม
แต่ลูกชายบอกว่าต้องไปเพราะว่านี่คือธุรกิจไปทำงานกับทางบริษัทที่ทำงานอยู่อะค่ะ
ก่อนหน้านี้แค่ไม่กี่วันค่ะลูกชายมาเล่าอย่างที่บอกไปค่ะ
ทักไปแล้วนะว่าฝันแบบนี้ไม่ดีไม่อยากให้ไปออกทริป
แต่ทริปนี้ต้องไปดูแลลูกค้าเพราะว่าคุณหนุ่มเนี่ยเป็นพนักงานฝ่ายขายของบริษัทบริษัทหนึ่งด้วยนะคะ
ตลอดเวลาที่ลูกชายไปร่วมทริปแม่ก็เลยบอกว่าแม่โทรถามตลอดเพราะแม่เป็นห่วงมาก
วันที่ลูกเสียชีวิตเนี่ยลูกก็บอกแม่นะคะบอกว่าอยากไปไหว้พระธาตุ
แม่บอกว่าไม่คิดเลยว่าคล้อยหลังไม่กี่ชั่วโมงลูกชายจะมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ
ข้างขวา ก่อนที่วันเขาจะไปวันหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาฝันเห็นพ่อพ่อนี่คือเสียไปแล้ว
ได้สามเดือน เขาก็เลยบอกว่าฝันว่าพ่อมาชวนเขาไปอยู่ด้วย เขาก็เลยเขาก็เลยบอกเขาไม่ไป
พอไม่ไปเสร็จแม่ก็ตาเขม่นข้างขวา แม่ก็บอกว่าไม่ไปได้ไหมตาแม่เขม่นข้างขวามาสามวันแล้ว
เออมันเป็นรางไม่ดีนะตัวเองไม่ต้องไปได้ไหมเขาก็บอกไม่ได้เพราะว่า
คือบ่ายเบี่ยงบริษัทมาหลายรอบแล้วรอบเนี้ยต้องไปเพราะว่าบริษัทก็คนไม่คนคือขาดคนไงคะ
เขาก็เลยไปแล้วเช้ามาเขาก็ไปไหว้พระก่อนแล้วก็กลับโทรมาหาแฟนเขาได้ประมาณ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเขาก็ไปประสบอุบัติเหตุคนใจดีค่ะคนเขารักคือแกเป็นคนพูดเพราะ
คือใครก็รัก กับแม่กับลูกกับใครเขาเป็นคนอ่อนหวานเขาเป็นคนนิสัยดี
เป็นคนใจเย็น แล้วก็เขาทำเทปทำเพลงร้องเองแต่งเองค่ะเป็นเสาหลักของบ้าน
แต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยนะคะเขามีครอบครัวแต่เขาก็ดูแลแม่
คุณแม่บอกว่าเขม่นตาขวา ค่ะ
โบราณเขาบอกถ้าเขม่นตาขวาร้ายซ้ายดี
เหมือนตากระตุกอะไรแบบนี้ใช่ ตามความเชื่อทีนี้แม่เขม่นตาขวาคือขวามันร้าย
ก็ยังบอกลูกชายที่จะไปกับบริษัทที่ทำมอเตอร์ไบท์อะไรพวกนี้ว่าเอออย่าไปเลย
ก็เกิดเหตุขึ้นจนได้ นะคะส่วนภรรยาค่ะนางสาวสุกัญญาทองมาก
บอกว่ายังทำใจไม่ได้ สามีเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ครับ
เล่าย้อนไปในวันเกิดเหตุเธอบอกว่าตอนเช้าประมาณแปดโมงครึ่ง
สามีโทรศัพท์ไปหาค่ะบอกเธอว่าอยากไปไหว้พระ
คล้อยหลังไปไม่ทันไรน้องชายของสามีโทรศัพท์มาบอกว่าสามีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
เธอบอกว่าวินาทีนั้นที่ได้ยินเธอไม่เชื่อนะคะ
เพราะเธอบอกว่าเพิ่งคุยกันเองเพิ่งคุยกับสามีไปแป๊บเดียวเอง
พอถามถึงว่าตัวภรรยามีลางสังหรณ์อะไรหรือเปล่าเธอก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังด้วยนะคะว่า
สามีของเธอค่ะจู่ก็โทรศัพท์ไปสั่งงานลูกน้อง
โทรไปสั่งงานลูกน้องถึงสองคนนะคะแล้วก็พูดเอาไว้ว่าเดี๋ยวพี่จะไม่อยู่แล้ว
แล้วก็สั่ง งานเอาไว้กับลูกน้องแบบเนี้ยเธอ บอกว่าโอ้โหประโยคนี้มันเหมือนเป็นลางไม่ดีเลยอะค่ะ ครับ อ๋อก่อนที่หนุ่มจะไปเกิดอุบัติเหตุนะประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มี โรงพยาบาลเนาะโทรมา โทรมาแล้วแล้วน้องชายก็โทรบอกมดอีกทีหนึ่ง ว่าพี่หนุ่มเสียแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยยังยังบอกว่านัดล้อพี่เล่นหรือเปล่า น้องบอกไม่ได้ล้อเล่น ก็คือเรื่องจริงก็คือแบบช็อกไปเลย ช็อกไปเลยค่ะวันนั้นที่ที่รู้ข่าว
คนขับรถกระบะคู่กรณีนี้ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะ
คือในภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ย
พอชนจักรยานยนต์ของหนุ่มทัชพงศ์กับเพื่อน

ว่ามันตอนนั้นมันคิดอะไรยังไงอยู่ถึงแซงออกไปเนี่ยนะครับ
แล้วก็ขอเข้ามา แม่ของหนุ่มวงฟิลนะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับ
ศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดสุคันธารามที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
คืนนี้สวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองนะครับ
จะมีพิธีชาปนกิจศพวันพุธที่
ที่จะถึงนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะฮะ

บางทีสิ่งที่มันเป็นช่วงเวลาวินาทีเดียว
แต่มันทำให้ความสูญเสียเกิดขึ้นกับ
คนอื่นหรือว่าครอบครัวคนอื่นเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน
ค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะทั้งสองคนเลยนะคะ